สถานการณ์การเมืองในขณะนี้ทำให้นักลงทุนในตลาดหุ้นมีการจับจ้อง
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็มีความกังวลนะครับว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่
เพราะมีผลกระทบกับเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนโดยตรงนะครับ
จะได้รัฐบาลอาจจะได้ทางด้านของพักที่ชนะไปแล้ว
แต่ว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ยังไม่ได้รับรองว่าจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่ายังไม่ชัดเจน
ซึ่งทั้งหมดอาจส่งผลกระทบกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นของไทยครับ
ตอนนี้นักลงทุนก็เลยต้องติดตามจับตาดูสถานการณ์การเมืองอย่างใกล้ชิดต่อไป
ขณะที่กระทรวงการคลังก็มีการหารือกันกับสำนักงบประมาณเพื่อเตรียมปรับเรื่องของรายจ่ายในร่างพรบ.
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลใหม่
แม้ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าใครจะเป็นนายกก็ตามแต่ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้เพื่อให้การใช้งบนั้นไม่ติดขัด
โดยจะพิจารณางบประมาณรายการใดที่สามารถปรับได้ก็ปรับอันไหนปรับไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับ
สำหรับร่างของพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้ามร้อยหกสิบเจ็ด นั้น
ได้มีการอนุมัติไปในส่วนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไปแล้ว
งบประมาณถึง สามล้านสามแสนห้าหมื่นล้านบาท
พร้อมมีการวางแผนกู้เงินเอาไว้แล้วด้วย
เพื่อชดเชยการขาดดุลอีกกว่า ห้าแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ
ซึ่งวงเงินนั้นมันสามารถกู้ได้
แต่ต้องอยู่ภายใต้เพดานหนี้สาธารณะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมีการอนุมัติเอาไว้
สมัยของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งต้องดูว่ารัฐบาลใหม่จะมีการไปปรับแก้
เรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือเปล่านะครับ